สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สวัสดี

ต้องบอกใหม่อีกสักครั้งหนึ่งอาจารย์ลักษณ์สวัสดีปีใหม่
วัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะคุณผู้ชม
แต่วันนี้เขาจะแจกคอนโดกันแล้วฮะ อีกแป๊บนึงเขาจะแจกคอนโดกันแล้ว ถูกต้องเลย อันนี้เราแจกไปตั้งแต่แรกไงพญานาคราช
ที่แจกไปเป็นชุดแรกๆเลย ในหนึ่งในหนึ่งในสามสอง เออ
ไทยรัฐทีวีแจกคอนโดเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ในรายการเราตอนนี้วันนี้วันนี้ นี่เลยค่ะ นี่จะให้อะให้ใคร
จะให้ใคร ให้คนที่ดู ให้พี่ม้าดีกว่า อยากได้ไหม ก่อนให้พี่ม้า
เดี๋ยวของหนูขอนะขอนะต้องอันต่อไป

วันนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงเลย
เพราะว่าไทยรัฐทีวีเขาแจกจริงนะคะ
พลัมคอนโดจากพฤกษา

วิธีการง่ายยังไงพี่ม้าจ๋า

ทุกคนต้องฟังให้ดีนะตอนนี้มันเป็นเวลา

อยู่ในระบบแห่งการได้รับโชคนี้เพราะ
ถ้าจากนี้เป็นต้นไปคนเข้ามามากเสร็จเลยคุณต้องบอกญาติพี่น้องเพื่อนพ้อง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง และทำอย่างนี้
วิธีง่ายค่ะก็เพียงแค่จับตามองนะ
หน้าจอและรายการต่างของไทยรัฐทีวีโดยเฉพาะไทยรัฐนิวโชว์
เมื่อเห็นสัญลักษณ์สามสิบสองวันมหัศจรรย์นะฮะ
ขึ้นที่มุมจอที่มุมจอปั๊บเนี่ยให้ส่งคำโวยพรพร้อมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตามด้วยเบอร์โทรศัพท์
สัญลักษณ์จะมีรูปของขวัญซึ่งแน่นอนวันนี้รางวัลใหญ่สุดนะฮะ
คอนโดจากพรรมคอนโดมิเนียมเนี่ยนะฮะ

ถูกต้อง วันนี้วันสุดท้ายแล้ววันนี้วัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูรายชื่อผู้โชคดีจากรายการเช้าชัดเสาร์อาทิตย์นะครับ

เช้าข่าวชัดโซเชียล

มันอาจจะเป็นความลับของคุณเพราะเมื่อได้รางวัลจะได้โทรตรงถึงคุณ
ไม่ใช่อาจารย์รู้ไหมว่าความพิเศษของไทยรัฐทีวียังไง คือ

พูดคุยกับเราได้ พี่หนุ่มส่งหา อาจารย์รู้ไหมว่าเราไม่มี เอส เอ็ม เอส อาจารย์สมมติวันนี้อาจารย์นั่ง ดูอยู่ ทันที คุณสามารถร่วมจัดรายการไปกับเราได้เลย สมมติวันนี้เอออาจารย์ส่งมาปุ๊บดวงหนูจะเป็นยังไง อาจารย์ก็บอกเขาได้เลย ตอบ ตอบรับกับระบบของ สี่จี เลย ใช่
นี่คือเทคโนโลยีที่เราเตรียมไว้สำหรับท่านผู้ชม

ร่วมจัดรายการทุกรายการกับไทยรัฐทีวีได้ตั้งแต่เช้ายันดึกเลยนะฮะ

คือบ่วงบานนคราชของวัดเจ้าอาม
ใครมีไว้ก็จะรวยแล้วก็มีเสน่ห์เมตตาเป็นมงคล
แล้วก็จัดมาเป็นหนึ่งในสามสิบสองวันของไทยรัฐทีวีด้วย

ขอ สามสิบสอง ชิ้นแจกหน่อยได้ไหมฮะ ไม่ได้ไม่ได้

ที่รัก มดดำ นคราช และอันนี้เนี่ยชัยสิงเอียะเอ่อไม่ใช่ สาธุค่ะ นี่อะไรฮะอาจารย์นี่สอง นคราช

จะชงไม่ชงมีเหรียญนี้แก้ชงได้ตลอดการ

ไม่ได้ก็ต้องพระภัยสัตว์จุดประสงค์จีนเย่าซือฝอ
นี่อยู่ตรงนี้แล้วนี่นะฮะ นี่ครับ ทุกคนมีแล้วนะอย่ามาทวงอีกนะ

เรากลับมาไลน์มาทางตอนนี้มีไลน์
ไลน์มาทวงถามล่ะอีกหกราศีถูกต้องเอาเราเริ่มจากที่ราศีพฤษภ ราศีพฤษภ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยเป็นปีที่ ต้องอดทนในเรื่องของความรักและคู่ครอง
คือจริงแล้วเนี่ยดาวประจำตัวคนเกิดราศีพฤศพเนี่ยเป็นดาวประจำตัวดวงเดียวกับคนเกิดราศีตุลคือดาวศุกร์
ปีสองร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยดาวศุกร์โคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วก็แปลว่าคุณเกิดที่เกิดในราศีพฤษภจะมีกิจกรรมในชีวิตอย่างคึกคัก
แต่จะติดชะงักชะงักติดขัดคือเมื่อคนเกิดราศีพฤศพไปมีความรักไปมีคู่
เข้าใจไหมก็วางไว้สักปีไม่ได้เหรอเรื่องนี้ ยังไม่ต้องมี
หรือถ้ามีแล้วทำไงก็ขอให้คุยกันให้ดีว่าหมอเขาบอกว่าแกอย่าหาเรื่องทะเลาะกัน
ฉันถึงว่าใหม่ดาวิกาไปดูดวงมาแน่
ตามจิกตามจี้เพราะว่าคนเกิดราศีพฤศพ แฟนจะตามจิกตามจี้
เข้าใจไหม หมายถึงนางอย่าไปจิกจี้เขาด้วยเหรอ?

อย่าเพิ่งมีด้วยก็คุยกันเป็นเพื่อนกันไปอะไร

ถ้ามีเมื่อไหร่นะถูกแฟนจิกเลย

ถ้าเปิดจิกตรงที่พี่ม้าเนี่ยพี่ม้าชอบไหม?

เขาไม่มีความรู้สึกตรงนั้นแล้ว
นางไร้ซึ่งอารมณ์ไม่ชอบให้ใครจิกอะไรแบบ

เพราะมีราหูเนี่ยไว้บล็อกไว้กันแล้ว
เป็นของสารพัดอย่างเลย ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
คนเกิดราศีพฤศพเนี่ยดูจากดวงชะตาแล้วนะ
สร้างบุญสร้างกุศลเป็นมงคลหนุนนำ

ปฏิบัติธรรมจะทำให้มีสติมีปัญญา

ผ้าป่าจตุปัจจัยจะมากจะน้อยให้ทำ

จะทำให้เรามีเงินมีกินมีใช้

เป็นปีที่จะมีบ้านมีรถ

อาจารย์บอก ก็เหมือนกันเลยมันเพราะงี้อะไรรู้ไหมทำไมรู้ไหม
เพราะว่าคนเกิดราศีมิถุนเนี่ยดาวเสาดาวดาวเสาเนี่ยโคจรเป็นอริกับดวงชะตา
เมื่อดาวไปอยู่ในอริไม่ใช่แปลว่ามีศัตรูนะรถเมย์
แปลว่ามีภาระธุระที่ต้องดูแลจัดการ
ภาระตัวเราภาระแม่เราครอบครัวเราการเจ็บไข้ได้ป่วยคนในครอบครัว
ภาระเรื่องหนี้สินการลงทุนทุกอย่างเลย
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมิถุนก็มีธุระภาระอย่างนี้
เลยเราโยนไปให้ว่าเป็นซื้อบ้านซื้อรถทำไม
เพราะปีสองร้อยห้าสิบเก้าดาวพฤษฎีโคจรไปเป็นสี่กับลัคนาราศีของคนเกิดราศีมิถุน
มันมีกฎเกณฑ์อย่างนี้จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รัก
พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศนา
คนมียศพญาก็มีคานหาม เดี๋ยวนี้มีไหมคาน
ไม่มีแล้วรถยนต์รถยนต์ต้องเป็นรถแล้ว
แต่ภาษีขึ้นนะสิตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปรถยนต์ภาษี ขึ้นแล้ว จะพูดให้ฟังนะ
เรื่องภาษีเราก็มีหน้าที่จ่ายเราเป็นคนไทยนะ
ทุกอย่างต้องบริหารแล้วเป็นไปแล้วจะไม่ต้องไปตอบเออเดี๋ยวโกงไปโกงไม่ต้องไปพูด
เรามีหน้าที่จ่ายเราก็จ่ายเพราะเราอยู่ในประเทศนี้
เรามีจ่ายได้ก็จ่ายถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นจ่ายไปเถอะไม่เป็นไรนะ
มีรถก็มีจะมีรถเบนท์เนี่ยเป็นพญานะเออรถกระบะเนี่ยอาจจะเป็นขุนนะ
เป็นหลวงอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็มีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ

เพราะฉะนั้นแล้วต้องระวังเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่าฮะสำหรับชาวราศีนี้

คือคนเดี๋ยวนี้นะ ไม่ว่าจะในโซเชียลหรือในอะไรเนี่ย

มันเป็นคนสถุนที่ไม่รู้ว่าอะไรควรไม่ควร
ศาสนาต้องยกเอาไว้อย่าไปจาบจ้วง
เรื่องของพระชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์

เจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินอย่าไปพูดจาในทางที่มันเสียหาย

อย่าไปจิกหัวเรียกจิกหัวด่านางนั่นนางนี่
คนเดี๋ยวนี้ถือว่ามีสื่อโซเชียล
นึกหรือคิดอะไรก็พูดพ่นออกไป

มันจึงทำให้เสื่อมตัวเอง
คนเกิดราศีมิถุนมีปัญหาแน่นอน

เมื่อคืนนี้ไปสวดมนต์หนังสือเล่มนี้ที่วัดเจ้าอาม

แล้วที่สำคัญคือผมต้องรีบโฆษณานี่เห็นไหม
ถ้าฟังดูรายการนี้ไม่ทันเนี่ยมีหนังสืออะไร

เนี่ยเขียนตามอารมณ์ครับต้องเขียนให้ดี

เออเขียนให้ดีมันต้องใช้เวลานานหน่อยใช่ไหม

สะดวกซื้อทั่วประเทศ โอเคเลยนะ ไปหาซื้อเมื่อกี้เมื่อกี้ราศีมิถุนก็จะมีเจมมาสนะคะ คุณชมพู่อารยาคุณชอ่าโอเค
เบรกหนึ่งเราจะต้องรีบออกกันด่วนแล้วฮะ